เจ็ดโมงสามสิบเก้านาทีคนบ้าคนเมาคนคลั่งเนี่ย
ปกติปีนอะไรเสาไฟฟ้าบ้างหลังคาบ้านบ้าง
ที่โคราชไปปีนอนุสวรียะโมฮะชาวบ้านทนไม่ไหว

ตำรวจแทบจะไม่ต้องทำหน้าที่แล้วฮะ
เพราะชาวบ้านนี่เข้าไปลุมจะทำร้ายหนุ่มคลั่งคนนี้
อ่าขนาดว่าตำรวจเนี่ยถือไม้งามสยบมารมาแล้วนะ
ครับ คือต้องต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่า ไม่ได้ใช้เลยฮะ
ทำไมชาวบ้านถึงโกรธแค้นขนาดนี้ เออ
เอาเป็นว่าไอ้หมอเนี่ยมันมันเปลือยขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปบนรูปปั้นย่าโมก็แล้วกัน
ไปทำไม่เหมาะสม เออเนี่ยเขาถึงโกรธแค้นกันขนาดเนี้ย

ภาพตอนที่เอาตัวลงมาแล้ว
นี่แหละฮะเป็นบริเวณอนุสาวรีเท้าสุรนารีหรือย่าโมนั่นเอง
ประจำตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเสริงสางที่นครราชศรีมา
พอชายคนนี้ครับหล่นลงมาด้วยความโกรธแค้นชาวบ้าน
ลุมเลยจะประชาทันเนี่ยต้องใส่เปลหามออกมาจากที่เกิดเหตุเลยครับ
ก่อนหน้านี้ชายคนนี้ชายคลั่งคนนี้ ไปทำร้ายพ่อแม่ตัวเองในบ้านนะ
แล้วก็ปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านครับสภาพแบบเปลือยไม่ใส่เสื้อผ้าเลย
นู่นที่เราวงแดงให้ดูโอ้โหขึ้นไปแล้วสูง
พอตำรวจสพเสริงสางจะเข้าไปล้อมจับชายคนนี้
ปีนลงมาแล้วไปคว้าเสียมกับค้อนปอนติดมือไปด้วยเป็นแบบนั้นอะ
พอเป็นแบบนั้นเจ้าหน้าที่ต้องกระจายกำลังปิดล้อมพื้นที่เพื่อตามจับกลุ่มตัวนี่คนนี้
ถือเสียมไปด้วยชาวบ้านก็ดูอยู่ห่างครับไม่กล้าเข้าไปใกล้
แต่แล้วครับเขาวิ่งหนีไปปีนขึ้นรูปปั้นย่าโมอย่างที่บอก
แล้วก็ตะโกนบอกว่าอยากจะบวชตะโกนอยู่อย่างนี้อยากจะบวชอยากจะบวช
โกนอยู่สองชั่วโมงชาวบ้านต้องหันมาดูแล้วเกิดความไม่พอใจ
เอาไม้ไปรุมตีกันตีจนเขาเนี่ยหล่นลงมาด้านล่าง
เจ้าหน้าที่ก็ประกบตัวเลยห้ามชาวบ้านไว้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าไปทำร้ายเขาอย่าไปทำร้ายเขาแล้วก็พาหนุ่มคลั่งคนนี้ไปสภ.เสิงสาง
ถามคุณแม่หน่อยว่าแม่ลูกแม่เป็นอะไรเนี่ย แม่เล่าให้ฟังครับอ๋อ
ลูกแม่เนี่ยคลั่งมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็คือคืนยี่สิบ
ยี่สิบหกสิงหาคม ลูกแม่เริ่มจากเดินวนไปวนมา
ไม่หลับไม่นอนแม่บอกลูกแม่น่าจะเสพยาบ้าแหละอืม
แล้วช่วงสายสายครับก็แก้ผ้าอยู่บนบ้านพอพ่อมาเห็นก็เข้าไปเตือน
ลูกเอ้ยใจเย็นนะลงมาก่อนลงมาก่อนปรากฏลูกชายคลั่งหนักกว่าเดิมครับ
ครับ ไล่ทั้งแม่ไล่ทั้งพ่อ ก่อนที่จะโทรแจ้งให้ตำรวจมาจับกลุ่มตัวลูกแม่ไปครับ
เบื้องต้นในตำรวจนำตัวชายคนนี้ไปตรวจหาสารเสพติดและกักขังไว้ที่สภ.เสริงสางให้สงบสติอารมณ์ก่อน
หลังจากนั้นเดี๋ยวจะทำการสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
แม่กับพ่อต้องดูให้ดีนะคือไอ้คลั่งไอ้ติดยาอะไรก็เข้าใจแหละ
แต่สิ่งที่ไปแสดงออกเนี่ยบางทีคนเขารับไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะทำร้ายเอา เจียน ตาย ใช่เป็น เรื่องของความเชื่อ ค่ะ
เป็นที่ เคารพของคนโคราชด้วยนะ ค่ะ ค่ะ ฮะ